คุณผู้ชมฮะมาดูคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
แล้วก็บอกโอ้โหวีรกรรมของคุณลีน่าจังอีกแล้ว
นะฮะก็เป็นคลิปที่น้องส่งพิซซ่า
เขาจะไปส่งพิซซ่าให้คุณลีน่าจัง
และปรากฏว่าก็โทรไปถามคุณลีน่าจัง สองสาม ครั้ง
ปรากฏว่าคุณลีน่าจังเนี่ยด่า ด่าน้องที่มาส่งพิซซ่า
ถึงขนาดแช่งว่าพ่อแม่ขออภัยพ่อแม่มึงตายหรือไง

โทรมาทำไมโทรมาหาฉันหลายครั้งไม่รู้จักเหรอ
ว่าฉันที่สั่งเป็นใครไม่รู้จักที่อยู่ของฉันเหรอ
ลีน่าจังดังจะตาย

เพราะว่าน้องที่ส่งพิซซ่าไปเรียกแกว่าป้าไง
ครับแต่ประเด็นนี้คือเมื่อเช้าผมเพิ่งโทรไปคุยกับน้องดัง

เพราะว่าน้องยังไม่ค่อยได้ออกข่าวเท่าไหร่นัก
หัวหน้าบอกว่าอย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์ใคร
แต่ผมคุยกับน้องนะแค่ฟังเสียงน้องแล้วน้องเล่าให้ฟัง
รู้เลยว่าเป็นเด็กดีอายุสิบแปดเอง

แต่ก่อนอื่นเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นคลิปบางช่วงบางตอน

ซึ่งจริงแล้วเป็นคลิปที่คุณลีน่าจัง
ไลฟ์สดแล้วมันก็เผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล

กูโทรไปบอกเขาแล้วบอกว่ามึงเนี่ยกูพูดกับมึงห้ารอบ มึงโทรมาสามรอบกูพูดกับมึงห้ารอบบอก ที เอช ซี มึงก็ยังบอก
ทีอะไรทีอะไร มึงจะขอโทษกูไหมอะ
รู้จักไหม ไม่รู้จักครับ ลี

ขอโทษกูไหม ถ้าไม่ขอโทษกูไม่รับของ

นี่เป็นคลิปที่ลีน่าจังเขาไลฟ์ตอนที่น้องส่งพิซซ่ามาส่ง
ขณะที่คุณลีน่าจังกำลังด่าน้องพิซซ่า

ไม่ว่าจะเป็นเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
และทีนี้ คนก็ไปนี่ฮะ ไปด่ากลับคุณลีน่าจังเยอะเลย

บอกลีน่าจังหยุดเถอะไอ้แบบนี้ที่ชอบไปด่าคนอื่นเนี่ย

คุณด่าคนไปทั่วเลยไม่ว่าจะเป็นรอปภ.
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม
บางคนเขาไม่ได้รู้จักคุณ
คือคุณลีน่าจังก็พยายามที่จะ
ประกาศสรรพคุณศักดาของตัวเองมา
ฉันเนี่ยเคยเป็นอดีตผู้สมัครสอสอ
อดีตผู้สมัครผู้ว่า กรุงเทพ ผู้ว่ากทม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ก็ไม่ชอบด้วยที่ให้น้องมาเรียกว่าป้า

เราก็สัมภาษณ์คุณลีน่าจังเหมือนกัน
คุณลีน่าจังก็ชี้แจงว่าคลิปที่เกิดขึ้น
คือตอนนั้นก็สั่งพิซซ่าไปสองถาดห้าร้อยเก้าบาท
จริงสั่งเป็นประจำสำหรับสาขานี้
และทีนี้ฮะพอพนักงานโทรมา

เพื่อจะถามทางถามที่อยู่

แล้วก็ยังพูดตะคอกเธอ
หาว่าเธอไปด่าพ่อแม่ทำไม

จากนั้นพนักงานก็เดินเข้ามาใกล้อีก
ลีน่าจังเองเธอบอกว่าเธอก็กลัวจะถูกพนักงาน

ก็เลยรีบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน

ยืนยันว่าตอนนั้นหงุดหงิดขณะไลฟ์สดอยู่
และที่ด่าเนี่ยคือด่าคนในไลฟ์
ไม่ได้ด่าพนักงานอันนี้เป็นสิ่งที่ลีน่าจังเขาชี้แจงออกมา
แล้วเธอก็บอกว่าหลังจากนั้นก็โทรไปหาคอร์เซ็นเตอร์
แล้วก็ไปแจ้งบอกว่าพนักงานส่งพิซซ่าคนนี้ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ซึ่งผู้จัดการร้านสาขาดังกล่าวก็ได้ขอโทษ
แล้วก็ให้พนักงานคนใหม่มาส่งพิซซ่า
ถามว่าคุณลีน่าจังวันนั้นได้กินพิซซ่าไหม

สรุปกินใช่ไหม ได้กินเพราะว่าพนักงานคนใหม่เนี่ย
ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของน้องคนเดิม ได้ไปส่งให้

เมื่อเช้านี้ผมนัดกับน้องดังคือน้องที่ส่งพิซซ่า
ว่าผมจะโทรไปขอข้อมูล
น้องดังก็บอกว่าจริงพี่หัวหน้าผม
ก็ยังไม่อยากให้ออกสื่อมาก
แต่พี่บุ๊กนะผมเองก็บอกน้องว่า
สิ่งนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อน้องแล้วก็ให้ความเป็นธรรมต่อน้อง

และอย่างที่น้องไปเรียกเขาให้ป้าจนเขาโกรธเนี่ย

น้องคนนี้ชื่อน้องดังนะฮะขอสงวนชื่อจริงไว้นะครับ
อายุแค่สิบแปดปีเองเจอแจ็คพอตพอดีเลย
จะมาทำงานในร้านพิซซ่าได้สองวัน

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมเวลา สิบ โมง
เขาก็ยอมรับว่าเป็นเด็กใหม่แล้วก็ได้รับออเดอร์จากคุณลีน่า
แล้วก็มีหน้าที่ในการไปส่งถูกต้องไหมครับ
ทีนี้ก็รู้แต่ชื่อว่าคุณลีน่าเป็นลูกค้า
พนักงานคนนี้น้องดังคนนี้ก็โทรศัพท์ไปถามถามเส้นทางแล้วครับ
เขายอมรับว่าเขาเป็นเด็กใหม่อาจจะไม่คุ้นชินเส้นทาง
แล้วก็คุณลีน่าครับอาคารอยู่ตรงไหนอย่างไร
โทรไปแค่ครั้งที่สองลีน่าก็โวยวายแล้วนะ
โวยวายในสายโทรศัพท์บอกว่านี่เธอไม่รู้จักร้านฉันได้ยังไง
พนักงานก็วางไปก็พยายามที่จะไปส่งให้ถึงที่
โทรไปครั้งที่สามก็ถามให้แน่ใจว่าใช่จุดนี้หรือเปล่า
ก็ถูกคุณลีน่าจังด่ากลับมานะครับ
บอกว่าเธอไม่รู้จักร้านฉันเหรอร้านฉันน่ะใหญ่โตจะตาย
แล้วก็ด่าประโยคนึงก็คือพ่อแม่มึงไปตายสิ
นี่ลีน่าด่าน้องดังในสายโทรศัพท์ครั้งที่สาม
แล้วจากนั้นน้องดังก็ไปถึงหน้าร้านของคุณลีน่า
ผมก็ถามน้องดัง ตอนไปถึง ใจตุ้มๆต่อมๆไหมกล้า เข้าไปไหม มึงจะขอโทษกูไหมอะนั่นสิ
ดังบอกผมก็ต้องทำหน้าที่นะพี่ผมก็ต้องเข้าไป

คุณลูกค้าครับผมเอาพิซซ่ามาส่ง
แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปเลยน้องดังบอกแบบนี้
ผมไม่ทันได้เข้าไปประชิดตัวเขาเลยนะ
และอีกอย่างหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า
ทุกครั้งผมเรียกเขาว่าคุณลีน่าคุณลูกค้าครับ
แต่พอเข้าไปผมถูกด่าอีก
ผมจะเรียกเขาว่าคุณลีน่าคุณลูกค้า
ผมก็รู้สึกแปลกผมเลยเรียกก็ตามศักดิ์ป้า
คือสังคมไทยเวลาเราเรียกกัน
ถ้าเกิดว่าเรียกคุณลูกค้าคุณลีน่ามันจะดูห่างใช่ไหมคะ
แต่พอเรียกป้าเรียกพี่รู้สึกใกล้ชิดขึ้นมา
วิธีการน้องนางอาจจะคิดว่าอาจจะทำให้คุณลีน่า
คืออารมณ์ลดลงได้หรือเปล่า
ใช่ก็เลยเรียกป้า
น้องดังยืนยันบอกว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ได้เรียกป้าเลยนะ

ผมเพิ่งมาเรียกป้าและน้องดังพูดกับผม
บอกว่าพี่และคุณลีน่าเขาอายุเยอะกว่าแม่ผม
ผมก็ต้องเรียกป้าสิไม่ถูกหรือไงครับ

ฟังเสียงน้องดังที่ให้สัมภาษณ์กับผมหน่อยนะฮะ
จริงในสายผมพูดกับคุณลีน่าแบบเป็นลูกค้าอะไรปกติเลยนะครับ
แต่คือปลายสายเขาด่าพ่อแม่ผมตาย
คือผมก็คิดว่าแบบอืมคนนี้ผมว่าคนไม่ให้มารยาทดีกว่าครับเคยเลยเรียกเขาแบบ

เขาแก่กว่าแม่ผมผมว่ามันก็ไม่หยามนะครับ
แล้วเขาดันโมโหอีกว่าผมไม่รู้จักเขา
อันนี้ผมไม่เข้าใจผมไม่รู้จักเขาผมผิดเหรอครับเนี่ย
ครับช็อกแบบอยากให้เขาควบคุมอารมณ์มากกว่านี้อะพี่
เขาทำไมต้องมาเบะเป็นทนายอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมนะฮะนี่ก็เป็นความรู้สึกนะคุณ
แล้วก็น้องดังอายุสิบแปดปีเองคือที่บอกว่าเป็นเด็กดีเพราะอะไรรู้ไหม
ช่วยพ่อแม่ทำมาหากินน้องต้องดรอปเรียนก่อสร้างนะ
แล้วก็น้องไปทั้งขี่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ
ไปทำหน้าที่เป็นแกรปนะครับ

ก็เลยรู้สึกช็อกรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ผมก็ถามว่าแล้วมีกำลังใจอยู่ไหม
บอกว่าก็ได้รับกำลังใจมากมายเหมือนกันนะครับ
ผมก็โพสต์ไปในโลกโซเชียลแต่ว่าหัวหน้าบอกว่า
ลบคลิปได้ไหมนะครับผมก็ลบคลิปให้
แล้วก็ในเฟซบุ๊คของผมเนี่ยผมก็โพสต์แต่เรื่องราวชีวิตแหละ
บอกว่าอะไรที่มันไม่ดีก็จะผ่านไป
ผมก็ยังตั้งใจทำงานอยู่นะครับ
ผมก็เลยถามน้องว่าน้องและพ่อแม่ของน้องยังอยู่ไหม
เพราะคุณลีน่าเขาแช่งพ่อแม่ให้ตายถูกต้องไหม
น้องก็บอกพ่อแม่ของผมยังอยู่พ่อแม่ของผมก็รู้เรื่อง
พ่อแม่ก็ให้กำลังใจผมแต่หลังจากนี้ผมยังไม่รู้เลย
ว่าผมจะถูกลงโทษในเรื่องของงานอย่างไรบ้าง
วันนี้หัวหน้าสาขาจะเข้ามาพูดคุยกับผม

อย่าไปเสียขวัญนะคะทำดีต่อไปค่ะ